คุณพระต้องช่วย ไล่ผีตะเคียนอ่าฮะ

เพราะว่าเพจสายใหม่ต้องรอดที่ถูก
ที่ได้รับเรื่องนี้มานะบอกไม่รู้จะช่วยผู้หญิงคนนี้ยังไง
พาไปหาพระดีกว่าให้พระท่านช่วย ครับ

จุดเริ่มต้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นพีอาสาวนะ
เดินผ่านรูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนนึกในใจแต่แบบชมนะสวยจัง
หลังจากนั้นก็ฝันแปลกก็คือมีผู้หญิงแต่งชุดไทยมาเข้าฝัน
แล้วมีอาการประหลาดค่ะจิกหัวจิกผมตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่พระอาจารย์ออสเนี่ยนะคะช่วยไล่ผีออกจากร่างของเธอค่ะ
ทีม
เออ นี่
พระอาจารย์บอกนี่แน่นี่แน่เออเนี่ย
บางครั้งก็พูดหนูบางครั้งก็พูดกู
แล้วประโยคสุดท้ายเมื่อกี้หนูอยากได้ผัว

พระอาจารย์ออสช่วยไล่ผีนางตะเคียน

คุณผู้ชมพระอาจารย์ออสเนี่ยเป็นเกจิ

เกจิอาจารย์ชื่อดังวัดสายไหม
ก็มีการบริกรรมคาถาแล้วก็ใช้มีดหมอ

จากนั้นหญิงสาวรายนี้ค่ะก็กรีดร้องเสียงดังสนั่นเลยนะคะด้วยอาการ

ให้พระอาจารย์ออสเนี่ยหาสามีให้ด้วย ฮะ เออเหรอครับท่านจะช่วยได้เหรอฮะ เรื่องนี้

อาจารย์ไพรวัลค่ะหนูอยากมีผัวทำท่าไหนคะ
ฮะนี่อ่านี่นี่อ่า
ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลด้วยนะคะ ถ้างั้นลาอาจารย์ไพรวัลตอนนี้เลยนะคะ ครับ
ทีนี้พอพระอาจารย์ออสก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะ
กลับไปสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนดั่งเดิมเถอะนะออกจากร่างตนร่างคนเถอะ
แต่ปรากฏว่าผีตนนี้เนี่ยไม่ยอมค่ะไม่ยอมค่ะ
บอกว่าจะเอาร่างผู้หญิงคนนี้เท่านั้น
อาจารย์ออสก็เลยบริกรรมคาถาต่อ
แล้วก็มีการประพรมน้ำมนต์ให้ด้วย
จนกระทั่งหญิงสาวรายนี้มีอาการดีขึ้น
มีอาการดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่อาการดีขึ้นแล้ว ครับ
หลังจากที่เสร็จพิธีพี่อาสาวรายนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

เธอเนี่ยเดินผ่านสารเจ้าแม่ตะเคียนในหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง
แล้วก็คิดในใจตอนนั้นนะคะว่าเอ๊ะทำไม
เจ้าแม่ตะเคียนตนนี้สวยจังเลย
คือชมนะไม่ได้ไม่ได้ด่าหรือว่า

ขณะนอนหลับฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยมายิ้มให้

ก็มี อาการ ประหลาดคล้ายกับถูกผี สิง ร่าง ดูตัวเองว่าลองหยุดแล้วมองตัว เองเขาก็
จู่ก็ชอบกลิ่นน้ำอบโบราณ

แต่เธอบอกว่าเธอคุมตัวเองไม่ได้
จิกหัวจิกผมตัวเอง

โดยผีตะเคียนบอกว่าอยากได้ร่างของเธอ
จากนั้นเธอก็มีอาการคือแน่นหน้าอก

บอกว่าพยายามสู้ขัดขืนแล้วนะ
เจรจาต่อรองกับผีตะเคียนด้วยนะ

ขนาดถึงว่าต้องไปเปลี่ยนศาสนา

แต่เธอบอกว่าก็ยังถูกรบกวนเหมือนเดิม
ก็เลยไปร้องเพจสายใบต้องรอด
ให้ช่วยพามาหาพระอาจารย์ออสนะคะ
ให้พระอาจารย์ออสช่วยไล่ผีตนนี้ออกจากร่างเธอหน่อย
ครับเนี่ยคุณผู้ชมเธอบอกว่าหลังจากที่ไปเจอกับพระอาจารย์ออสแล้ว

เพราะพระอาจารย์บอกว่าให้มีสติและอยู่กับปัจจุบัน

แต่มันก็ยากเหมือนกันนะคะที่จะควบคุมตัวเอง

เขาเริ่มหยิกฟิล์ม

เรานอนไม่ได้เลย คือเราหลับแล้วเขาก็มาดึงเราอย่างเงี้ยนะ ใช่ค่ะ
มือมันไปดึงเองด้วยครับ
ถ้าเขาโกรธแล้วเขาก็จะหยิก
อันนี้คือเราเชื่อว่าเป็นเป็นผีตะเคียนเนี่ยนะ

เขาคิดว่าร่างนี้เป็นร่างเขา
คิดว่าตัวเราคือร่างของเขา

คือสัมภาษณ์เพียสาวคนนี้ที่อ้างว่าถูกผีตะเคียนเข้าสิง
คือตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็ดูอีกก็ดูเป็นคนปกติ
นี่ค่ะส่วนพระอาจารย์ออสค่ะ
บอกว่าจากการที่พระอาจารย์ทำพิธีแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้เนี่ย
ก็ไม่เห็น วิญญาณอะไรมา แอบแฝง ในร่างของ เธอนะคะ ที่เราบางทีเราก็เดินผ่าน ไปผ่านมา
ตอนที่มีการพูดคุยกันแรกก็คุยปกติ
แต่พอสักพักอาการมาแล้วจิกมือตัวเองกรีดร้องโวยวาย

อาจารย์บอกว่ามองว่านี่อาจจะเป็นจิตปรุงแต่ง

คือตอนที่เจ้าตัวเนี่ยเห็นสารเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
พอเห็นบ่อยเข้าเห็นทุกวันทุกวันทุก
ก็อาจจะอุปทานขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นว่าจิตปรุงแต่งให้เห็นภาพภาพ
ผู้หญิงใส่ชุดไทยแล้วก็มาหาตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ
อัตมาพระอาจารย์ก็เลยเทศให้ฟังบอกว่า
คนเราต้องมีสติตื่นรู้นะ
ตื่นรู้รู้ตัวเองตลอดเวลาว่าทำอะไรอยู่

สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนมองว่า
เขาคงไม่มาสิงหรือแฝงตัวเองในร่างคนอื่นหรอก

คือผีตะเคียนก็ต้องไปสิ่งในร่างของไม้ตะเคียน

นี่พระอาจารย์ออสบอกแบบนี้ค่ะ